คุณผู้ชมไปดูนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ทำบุญครบรอบวันเกิด ห้าสิบ ปีกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มให้สัมภาษณ์เลย
คือเหมือนกับเป็นกังวลเหมือนกันนะคะ
ว่าไม่รู้ว่าสารจะตัดสินกรณีทุจริตจำนำข้าวออกมาในทิศทางไหน
แล้วก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้กลับมาทำบุญแบบนี้อีกหรือเปล่าค่ะ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็กล่าวทางน้ำตาเลยนะคะ
หลังจากทำบุญวันเกิดครบห้าสิบปี
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
โดยบอกว่าวันเกิดปีนี้ก็ได้รับกำลังใจล้นหลามค่ะ
โดยเฉพาะจากนายทักษิณชินวัฒน์พี่ชาย
ที่ก็โทรมาอวยพรล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วก็ส่งดอกไม้มาให้กำลังใจด้วย

เพราะว่าเจอเรื่องหนักหนามาตลอดปีแล้ว

คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มให้สัมภาษณ์เลยนะคะ
บอกว่าไม่รู้จริงว่าหลังจากนี้
จะมีโอกาสได้มาทำบุญแบบนี้อีกหรือเปล่า

แต่ก็ยังเชื่อค่ะว่าศาลจะให้ความเป็นธรรม กังวลว่าผลคดีออกมาทางด้านลบใช่ไหมครับถึงวันนี้ ไม่ไม่ทราบค่ะไม่
ที่จะพูดชี้นำแต่ว่าดิฉันเองก็ ไม่ไม่กล้าที่จะ
พูดอย่างนั้นแต่เราก็พยายามค่ะคือ ก็พยายามเข้มแข็งมาตลอดเวลาที่ถูกดำเนินคดี พยายามที่จะเข้าไป
แล้วก็ต่อสู้คดีนำพยานสู่ศาลทุกนัด
แต่นี่ก็เวลาก็จวนแล้วอะค่ะ
ความเข้มแข็งนั้นมันก็คนเราก็มีความมันก็มีบ้าง
เพราะฉะนั้นเองก็แค่ว่าถ้าใครเจออย่างดิฉัน

ก็ทักษิณก็โทรมา

ส่งดอกไม้มารอไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็อยากให้เราสดชื่น
ก็โทรมาอวยพรวันเกิด
ก็บอกว่าขอให้น้องพ้นทุกข์พ้นโศก พี่รักน้องนะ
ก็ขอว่าดิฉันจะมีโอกาสได้มาทำบุญเช่นนี้
แบบนี้ ในปีหน้าอีกค่ะ
ซึ่งในบรรยากาศการทำบุญนี้นะคะก็มีทั้งบุคคลใกล้ชิด
แกนนำสสของพรรคเพื่อไทยแล้วก็อดีตสสพรรคเพื่อไทย
รวมถึงประชาชนมาร่วมทำบุญกันอย่างคึกคักเลยค่ะ